คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูค่ะคือสามีเนี่ยเมานะคะแล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นจุดไฟเผาที่อวัยวะเพศของภรรยาเลยนะคะ
นี่ค่ะเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ตำรวจสภเมืองหนองบัวลำพูได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันอาการสาหัสเลย
ที่บ้านเลขที่สิบหมู่ห้าอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
นางจิลาวัลย์ ภาระแพนอายุห้าสิบเก้านะคะ
สลบไปเลยคุณผู้ชมอยู่ที่บันไดทางขึ้นชั้นสอง
สภาพคือนอนหงายเปลือยกายท่อนล่างไม่ใส่กางเกง
ใส่แค่เสื้อยืดคอกลมอะค่ะตามตัวแผลเต็มเลย
ที่ศีรษะก็แผลนะคะที่อวัยวะเพศก็มีแผล
มีกระป๋องแป้งอยู่ด้วยมีรอยไฟไหม้ที่อวัยวะเพศด้วย
กู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลหนองบัวลำพูค่ะ
แล้วก็ควบคุมตัวสามีค่ะนายนิวัฒน์จิตโกอายุห้าสิบปีนะคะ
ตอนที่จับสามีเนี่ยนะยังเมาอยู่เลยนี่ค่ะ

นายนิวัฒน์เนี่ยบอกว่าก็อยู่กินกับนางจิลาวัลคนเจ็บเนี่ยมานาน
ก่อนเกิดเรื่องไปกินเหล้าบ้านนายอารักษ์อยู่ใกล้กันนะฮะ
พอง่วงก็กลับมานอนตอนนอนอยู่เนี่ยได้ยินเสียงภรรยาคุยกับนายอารักษ์แบบสนิทสนม
ก็คืออวัยวเพศไม่แข็งตัว ก็เลยโมโหนะฮะก็ลุกจากที่นอนไปชกนายอารักษ์
แล้วก็เห็นนางจิลวันเนี่ยกำลังวิ่งขึ้นบันได
ก็เข้าไปต่อยนะจนนางจิลวันเนี่ยล้มลง
แล้วก็ดึงขาลงมาจากบันไดมาถึงชั้นล่าง
จับถอดกางเกงแล้วก็เอาพวกกระป๋องอะไรพวกนี้ยัดใส่อวัยวเพศ
เอากระดาษมาจุดไฟเผาเขาเลยฮะ ค่ะ ไฟไหม้ไหม้ไหม้ผิวหนังเราเราก็เซย เราเราสลบแล้วมั้งน่าจะสลบแล้วเนาะเฮากระแทกหัวก้อนเฮาก็เฮ็ดแม่นบ่ อืม หัวเรานี่เจ้าใส่เหล็ก เสยบ่ติงบ่ยังไม่ แม่น เพราะว่าเรา แม่
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะครับท่านผู้ชมครับก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะฮะทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะฮะสภ.เมืองหนองบัวลำพูนะฮะ เดี๋ยวคนเจ็บเนี่ยต้องรอดูอาการเพิ่มเติมด้วยนะครับ